ส่วนในช่วงนี้เราจะไปติดตามเกี่ยวกับปฏิบัติการ
ในการที่ต้องการจะผลักดันช้างป่า
ให้กลับเข้าไปสู่ในเขตอนุรักษ์ที่ป่าเขาอ่างรือในนะครับ
หลังจากที่ได้มีช้างป่าออกมาทำร้ายเจ้าหน้าที่จนเสียชีวิตไปหนึ่งคน
วันนี้หน่วยเคลื่อนที่เร็วได้กลับลงไปในพื้นที่อีกครั้งนะครับ
หลังจากที่ได้ระงับแผนไปชั่วคราว
หลังจากที่มีเจ้าหน้าที่เสียชีวิตก็พบว่าตอนนี้
ช้างได้เคลื่อนออกจากจุดเดิมไปแล้วนะครับ
เราจะไปติดตามเรื่องนี้จากคุณพยุงศักดิ์การสมเกตครับ รอยช้างอยู่แต่ว่ามันมีรอยเล่นฝุ่นมีรอยเล่นฝุ่นแล้วแต่ไม่กล้าเข้าไปดูครับ สองแปดไหม สองแปดสองแปด หลังแบ่งพื้นที่แกะรอยช้างป่าเจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่า
และพันธุ์พืชพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ชุดเคลื่อนที่เร็วติดตามช้างลงพื้นที่ตามรอยช้างป่าอีกครั้งในเขตพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ

เพราะคาดว่ากลุ่มช้างป่ายังอยู่ในพื้นที่
การแกะรอยช้างป่าต้องใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างมาก
โดยเริ่มที่พื้นที่ป่าหลังวัดของมหาด
ที่ช้างป่ามักจะออกมาหากินอยู่บ่อยครั้ง
ซึ่งเป็นป่าพื้นที่ราบลกทึบและมีต้นเสียดที่เป็นหนาม
เท่านั้น ก็พยายาม เดินดูสะกดรอยไปเรื่อยๆครับ คาดว่าใน บริเวณนี้ยังยังมีช้างกลุ่มนี้อยู่ไหมฮะ มันอยู่แต่เมื่อวานนั้นมันอยู่อะครับแต่ว่ามันอยู่แน่นอนเลยที่เนี่ย ครับ แต่วันนี้ เมื่อคืนเนี่ยเขาจะย้ายที่หรือเปล่าผมก็ยังไม่ทราบครับ
เมื่อวานเรานั่งอยู่จุด ป่าแตง ก็เดินเขาเดินเรียบเพราะว่าเขาเราดักอยู่จุดนู้น

ขณะที่บริเวณที่ทำการเกษตรของชาวบ้านก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่เจ้าหน้าที่เดินสำรวจและพบร่องรอยเท้าช้างป่าขนาดใหญ่อยู่ในสวน
และถัดมาไม่ไกลมากนักก็พบร่องรอยช้างลงมากินน้ำประมาณ สองถึงสาม ตัวบริเวณบ่อเก็บน้ำของชาวบ้าน
ก่อนที่รอยเท้าจะเดินเข้าหายไปในป่า
คิดว่าเนาะถ้าช้างเยอะมันจะไปแบบ รอยเยอะ ทางด่านจะเยอะแต่เนี่ยมันไม่ค่อยเห็น สังเกตไม่ค่อยเห็น
คิดว่าน่าจะเป็นตัวที่ทำร้ายเจ้าที่เรา
รอยเท้าช้างป่าที่ค่อนข้างใหญ่ทำให้ทางเจ้าหน้าที่เดินเท้าต่อขึ้นไปบนภูเขาไผ่หรือภูเขาโคราชซึ่งเป็นแหล่งอาศัยของช้างป่าฝูงใหญ่และระหว่างเดินแกะรอยก็พบว่ามีรอยการเดินผ่านของช้างป่าอยู่บริเวณสันเขาซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าช้างป่าอาจจะได้กลิ่นคนทำให้เดินหนีออกไปก่อน
จุดนี้เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่ ช้างป่าจะมาอาศัยกันอยู่หลายตัวครับจุดนี้ซึ่งจากการแกะรอยทางเจ้าที่ก็บอกว่าจุดนี้เป็นร่องรอยล่าสุดครับเนื่องจากสภาพดินก็ยังใหม่อยู่เลยครับเหมือนมีการเล่นดินอยู่บริเวณนี้ฮะ
แม้การแกะรอยช้างป่ากว่า เจ็ด ชั่วโมงครั้งนี้จะไม่พบตัวช้างแต่พบเพียงแค่ร่องรอยทางเดินเท่านั้นแต่ชาวบ้านที่เคยร่วมผลักดันช้างป่าและอยู่ในเหตุการณ์ช้างป่าทำร้ายคนยังคงรู้สึกกลัวช้างว่าจะกลับออกมาทำร้ายคนอีก
เพราะภาพเหตุการณ์ครั้งนั้นยังคงจำติดตาจนไม่อยากกลับไปร่วมผลักดันช้างกับทางเจ้าหน้าที่อีกครั้ง

คอยดูว่าช้างออกมาหรือยังอะไรประมาณนี้
เนี่ยนะ ฝังใจครับผม ก็ร้องเสียงหลงเหมือนกัน ก็ ฝังใจเลย
แกะรอยช้างป่าของเจ้าหน้าที่ยังคงเป็นไปด้วยความลำบาก
เพราะอยู่ในช่วงหน้าแรงทำให้การสังเกตรอยเท้าได้ไม่ชัดเจน
แต่ทางเจ้าหน้าที่ยังคงให้ความพยายามในการแกะรอยต่อไป
เพื่อสังเกตพฤติกรรมของช้างป่าก่อนที่จะนำข้อมูลมาปรับแผน
เพื่อผลักดันช้างป่ากลับคืนสู่ป่าอีกครั้ง
พยุงศักดิ์การสมเกต ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน